กระแสการคาดเดาว่านักเตะไทยจะมีหนึ่งคน

ก็คาดเดากันไปต่างนานา
ตอนนี้ก็ยังไม่มีคำตอบนะว่าจะเป็นใคร
แต่ตอนนี้ที่แน่ก็มีนักเตะไทยที่เป็นระดับเยาวชน
ที่ได้ไปค้าแข้งในลีกเยอรมันแล้วเช่นเดียวกัน

มีทั้งข่าวลือข่าวจริงข่าวสีสันนะครับ
ในโซเชียลมีเดียบ้านเรานะครับ
ลีกในเอเชียที่แสดงความสนใจดึงตัวนะครับ
แม้กระทั่งการไปค้าแข้งในยุโรป
ซึ่งหนึ่งในข่าวที่ถูกพูดถึงคือในช่วงกลางปีนี้นะครับ
อาจจะมีนักเตะไทยที่ได้ไปค้าแข้งยุโรป
กับทีมในระดับบุนเดสลีกาเยอรมันกับสโมสรฮอฟเฟนฮาม
โดยแข้งไทยที่มีชื่อผัวพันในดิวนี้ก็คือเอกณิตปัญญานะครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับได้มีการยืนยันจากทางสโมสรเชียงรายยูเต็ดว่า
ยังไม่มีการติดต่อซื้อขายแข้งรายนี้แต่อย่างใดนะครับ
และตัวนักเตะยังมีสัญญากับทางเชียงรายยูเนเต็ด
ซึ่งยังคงต้องติดตามกันว่ากระแสดังกล่าวจะเป็นจริงหรือไม่นะครับ
พูดถึงก็เป็นนักเตะที่น่าจับตามองในปีที่ผ่านมานะครับ
ถ้าเกิดว่าจะเป็นชื่อของเอกณิตนี่ก็ถือว่าต้องลุ้นเหมือนกันนะครับ
แต่ต้องดูในเรื่องของสัญญาด้วยว่าจะสามารถไปได้หรือเปล่านะครับ
แต่ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมีนักเตะไทยที่ได้โอกาสไปค้าแข้งในลีกยุโรปแล้วก็คือ สอง คนนี้นะครับ
เป็นนักเตะในระดับเยาวชนนะครับได้มีโอกาสเซ็นสัญญากับทีมในลีกเยอรมันก็คือกฤษณะภูมิรินทร์ครับ
ทั้งสองคนกลับไปเยอรมนีก็เดินสายคัดตัวแล้วก็ได้รับสัญญาในที่สุดครับ
แล้วก็มีโอกาสที่ได้ลุ้นติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในอนาคตด้วยนะครับ
และในช่วงกลางปีนี้แข้งรายนี้มีลุ้นที่จะได้เซ็นสัญญาในระดับอาชีพกับทีมระดับลีก้าสาม
โดยปัจจุบันมีสโมสรที่เริ่มติดต่อมาให้พิจารณาสัญญาแล้วเช่นกันนะครับ
กรณีของอาชิตพลก็อาจจะมายกระดับทีมชาติไทยในอนาคต
เพราะว่าเจ้าตัวเองก็ถูกคาดหมายว่า
จะเป็นกองหน้าคนสำคัญของทีมชาติไทยในอนาคตเช่นเดียวกันครับ